อายุสิบแปดหน้าตาเหมือนแกไม่มีผิดเลย
ฉันอยู่รอคุณ ฉันอยู่รอคุณมานานเหลือเกิน
แกจะชอบหล่อนไม่ได้ แกอย่าลืมฐานะของตัวเองสิ
พ่อหล่อนเป็นเจ้านาย ส่วนแม่เป็นแค่บ่าว
ติดตามโศกนาฏกรรมความรักที่โชคชะตาไม่อาจกั้นได้ใน น้ำตาวิปโยค ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายโมง
เริ่ม ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง